อายุ ห้าสิบเก้า ปี อาชีพขับรถรับจ้างทั่วไป

มีผมแฟนผมแล้วก็ลูกชาย

อาชีพขายข้าวเหนียวหมูฝอย

อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นเด็กพิการทางสมอง

ภูมิต้านทานร่างกายค่อนข้างจะอ่อนแอ

ไม่ว่าจะเป็นร้อนมากหรือฝนชุกมาก

พาไปที่โรงพยาบาลบ่อยมาก
ผมมีอาชีพขับรถรับจ้างทั่วไป
ใครจ้างไปไหนผมไปหมดขอให้ได้เงินครับ

มาเช้าเย็นกลับ ตอนแรกมาขับรถเพื่อนก่อนเพื่อนในลองขับขับตอนแรกก็เห็นกำไรเหรอ โอ้ย ครับ ค่ะ
พอนี้ก็ลองเช่าดูควงกะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขาดทุน โอ้โห
คือรถอยู่กับเราคือเช่าหมายถึงว่ารถอยู่กับเรา
รถอยู่กับเรายี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วเราขับได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงไหมฮะ
ไม่ได้หรอกมันก็ยังเก่งแปดถึงสิบชั่วโมงมันก็ล่วงแล้ว เนาะ
มีช่วงหนึ่งไปกู้เงินประกัน
เงินประกันที่เราเคยส่งไว้ ค่ะกู้ได้มาเท่าไหร่คะ ครับผม เอา
มาสี่หมื่นกว่า กู้มาในช่วงที่เกิดปัญหาโควิด โอ้
แล้วณตอนนี้มันมีเงินส่งมีอะไรไหมคะลุงนบ
ก็ยังหารู่ทางอยู่
ในชีวิตผมฝันไว้ว่าอยากจะออกทีวีสักครั้งหนึ่งเก็บไว้ดูตอนแก่
ถ้าโชคดีได้เงินมาเยอะๆก็จะเปิดร้านขายข้าวมันไก่ให้กับแฟน
ได้มีเงินเก็บไว้ดูแลลูกชายต่อไปครับผม สู้
เป็นไงครับคุณนบรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นกว่าครั้งแรกที่มาออกนะครับได้ออกทีวี
กับการที่เราดูทีวีความรู้สึกมันแตกต่างกันยังไงไหมฮะ
มันไม่เหมือนที่เรามายืนอยู่บนตรงนี้
เพราะว่าตอนเราดูมันไม่มีการตื่นเต้นไม่มีประมาท

พอมาขึ้นเวทีมันจะมีคนดูรอบข้าง

เวลาเราดูในทีวีเนี่ยบางทีเราจะดูรายการ

ทำไมร้องผิดแค่นี้ร้องผิด ใช่

ลูกกระเดือกแห้งไหมครับเพลงแรก

สมมุติว่าวันนี้ค่ะอันนี้เราเป็นการบันทึกเทปนะคะ
ไม่ใช่รายการสดณตอนนี้ที่เทปมันออกอากาศ

อยากชื่นชมตัวเองไหมว่าเก่งจังเลยนี่เรามาถึงยกที่สี่แล้ว

งั้นลองบอกว่านบเก่งจังเลย

ก็ถือว่าเป็นตัวลุงนะคะเวลาลุงไปดูตอนออนแอร์
ลุงก็จะเห็นว่าอ๋อเราก็สามารถคุยกับตัวเองได้
ณวันที่เราดูการบันทึกเทปนะคะ

มาอยู่ในห้องส่งของเราประทับใจอะไรบ้างครับคุณป่า
ถามอย่างนี้ก็เหมือนเปิดช่องให้เขาชมเป๊กแหละ ประทับใจ ประทับใจอะไรบ้างฮะ ตายแล้วชัวร์เลยประทับใจพิธีกรเป็นกันเอง เป็นกันเอง เป็นกันเอง แล้วพิธีกร ผู้หญิงเป็นไงบ้างครับพิธีกร
กระเซ้าเย้าแหย่เพื่อไม่ให้ผมตื่นเต้น แล้วชอบไหมฮะชอบไหมฮะ ก็ชอบนะ
รำคาญกับชอบนี่อะไรมากกว่ากัน

โอ้ยคิดนาน

ทำไมคิดนานจังเลยฮะตอบเลยไม่ได้เหรอคะเนี่ย

เอาไม่นับถือเรื่องความไม่สุภาพ

เคยดูไหมเคยดูเกมต่อชีวิตไหมเคยดู

มีลูกเก่าอะสี่คนครับ โอ้

แล้วเขารู้ไหมครับว่าลุงตอนนี้มีน้อง

น้องสบายดีไหมอะไรไหม นะคะ
ก็ก็ยังแม้จะไม่ใช่สายโลหิตเดียวกัน

เขาก็รู้ว่าพ่อเนี่ยเป็นคนที่

เขาก็รู้นิสัยผมดีว่าผมเป็นคนรักลูก
เป็นความสุขของคนเป็นพ่อ
ลูกก็เข้าใจว่าความสุขของคนเป็นพ่อ

ไม่ได้ห้ามปลาไม่ได้ขัดแย้งอะไร

เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ลูกเดือดร้อน

ลุงนบเป๊กรักลุงนบมาก
ทุกวันนี้บ้านที่อยู่กับคุณวันเนี่ย

เดือนละ สองพันแปดร้อย รวมน้ำไฟก็
ขึ้นลงเกือบสี่พัน เกือบสี่พัน
เริ่มฝืดเคืองที่จะไม่มีจ่ายค่าเช่าบ้านบ้างยังคะ?

เริ่มนะผมเริ่มดิ้นรนที่

แล้วตอนนี้ก็จะมีปัญหาก็คือตอนนี้

ทางออกทางเดียวของคุณนบ
ก็คือรายการร้องได้ให้ล้านของเราครับผม
ที่จะมาเยียวยา
ที่จะมาช่วยเหลือในช่วงวิกฤตนี้ได้

นอกจากเจอแล้วมอบโอกาสให้
ส่วนที่เหลือค่ะลุงต้องคว้าไว้ด้วยตัวเองนะคะ
ในรอบนี้ค่ะเป็นยกที่สี่นะคะ
ลุงต้องตั้งใจให้ดีนะในรอบนี้
เราทุกคนเชียร์ทั้งลุงเชียร์ทั้งคุณซิมด้วย
อยากให้ได้ไปให้เยอะที่สุด
เพราะฉะนั้นตั้งใจกันให้ดีทั้งคู่เลย
งั้นเราเข้าสู่การแข่งขันนะคุณป่าค่ะ

ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทร ยกที่สี่ของคุณนบ มาเลยครับ
ครับ

เพลงยกที่สี่ของคุณนบ

ชื่อ เอกพลมนตรการ

ซ้อมไปเพื่ออะไรคะลุงนบถามก่อน

คือตอนแรกคือจะไปเห็นเขาออกไปร้องเพลง

ผมก็เอามาซ้อมเวลาผมขับรถขับอะไรเนี่ย
เชื่อไหมคะเป็นนักร้องด้วย
ยังไม่มีแอปนี้เลยนะคะคุณลุงนบ

ครับ เออเดี๋ยวต้องไปโหลดบ้างแล้วนะเนี่ย แต่ว่า

เพิ่งจะซ้อมซ้อมได้ประมาณสองสามเดือนเนี่ยนะ

ทีนี้เพลงนี้มันจะเป็นปัญหาไหมคะ?
หรือว่าเราจะวางใจแล้วก็สบายใจ

เพราะว่าคุณนบเนี่ยยังมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วย
ตอนนี้คุณนบเหลือสิทธิ์อีกหนึ่งแผ่น

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เราอยากบอกสามีบ้าง ไม่เป็นไรสู้ๆแล้วกัน เป็นกำลังใจให้นะเต้เชียร์หน่อยสู้ไหมสู้ สู้ สู้ ต้องสู้นะ
ครับเอาละครับก็รู้สึกว่าผ่อนคลายมากขึ้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้โชค
ดีนะครับขอให้ร้องให้ถูกต้องทั้งหมดค่ะยกที่สี่นะครับเงินทุน
สะสมมูลค่า สี่หมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
ยกที่สี่เพลง

ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นานลำเค็ญ
สิ้นสวยสักผืนเสื้อตัวงามบ่เคยได้เห็น
เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่ เหนื่อยมาพอ
อยู่กอทมสารก่อเพื่อแม่ทุกอย่าง
ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝันวันรอ
ได้เงินบาทใด อย่ารอให้ไม่ต้องเอ่ยขอ
ส่งรายเดือนมารอ คงพอให้แม่สบาย
ผ้าสิ้นพื้นใหม่ ถูกใจซื้อมาใช้หน่อย

อย ถูกปากแม่ยามใจ
งานหนักงานเบา จ้างใครเขาทำแทนก็ได้
เก็บแรงไว้กอดลูกชาย ในวันที่กลับคืนมา
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
สิ่งใดบันทอน
อยวางเสียบ้างเถิดนา
ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า
ขอเพียงวันลูกคืนมา ได้เห็น แม่มีสุขใจ
ลูกทำงานหนัก เพราะอยากเห็นแม่พักผ่อน
สิ่งใดบันทอนปล่อยว
ไม่วางเสียบางเทศนา
ลูกเสียเหงื่อไป บ่เสียดายดอกนะแม่จ๋า
ขอเพียงวันลูกคืนนา ได้เห็น แม่ มีสุขใจ
การเว้นวักของนบนี่นะเว้นวักได้หวัดเสียวมาก

เพราะว่าอายุมันมาก ลมมันไม่พอ จะให้ ร้องแบบต่อเนื่องต่อเนื่องเหมือนพลังหนุ่ม อ๋อลมมัน ค่ะ คือถ้ามีลมมี ลมเยอะ เดี๋ยวเสียงขาด
เพลงของคุณเอกพลมนตรการก็เป็นเพลงที่จบลงไป

ไม่น่าจะพลาด โอ้ย

ก็ขอเป็นแรงใจนะครับ

ลีลาการร้องของลุงนบ
ยังคงสร้างความหวาดเสียวเหมือนเดิม
ต่อไปเป็นหน้าที่ของคุณซิม
ที่ได้รับโจทย์เป็นเพลงเร็วแบบนี้

มาเชียร์กันช่วงหน้าครับ
ของผู้หญิงหลายคนน้องบ่สนของพอสำนี สิไปทางใดกาไปน้องบ่ได้สนใจของจังสิหาอยู่ไสก็มี กลางคืนเคยแต่งแบบนี้
แล้วกลับบ้านกันไปสองคนไหม

ฟิลไหมฮะได้ feel ไหม ได้ feel ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน